เจาะลึกโอกาสการลงทุนในกัมพูชา
หลังประสบความสำเร็จจากการเปิดหลักสูตรรุ่นที่หนึ่ง
เจาะลึกโอกาสการลงทุนในพม่า
โดยธนาคารกรุงเทพเชื่อมั่นว่าตลาดอาเซียนจะมีความสำคัญ
ต่อความก้าวหน้าทางเศรษฐกิจของไทย
พร้อมทั้งมั่นใจว่าหลักสูตรกัมพูชาในรุ่นที่สอง
จะสามารถเพิ่มจำนวนการลงทุนของนักลงทุนไทย

เนื่องจากลักษณะของหลักสูตรมันไม่ได้เป็นการสอนแค่ศาสตร์
แต่ว่ามันเป็นการให้ทั้งศิลปะนะครับ ประสบการณ์ การปันความรู้
และที่สำคัญนะครับผมคิดว่าที่นอกเหนือจาก
ที่ว่ากล่าวมาทั้งหมดน่าจะเป็นเครือข่ายความสัมพันธ์
เพราะเราหยิบยื่นสิ่งที่เรารู้จักคนที่เรารู้จัก
แล้วก็น่าจะขยายซึ่งกันและกัน
ผู้เข้าร่วมจะได้เรียนรู้ทุกมิติเกี่ยวกับกัมพูชา
ทั้งทางด้านเศรษฐกิจสังคมและวัฒนธรรม
จากนักธุรกิจทั้งชาวไทยและชาวกัมพูชา
ประสบความสำเร็จในประเทศกัมพูชา
ทดลองสร้างแบรนด์สร้างกลยุทธ์ด้วยตัวเอง
คู่กับการพัฒนาทักษะการเป็นผู้บริหารยุคใหม่
ภายใต้บริบทการค้าการลงทุนที่เปลี่ยนไป
ซึ่งหนึ่งในผู้เข้าร่วมโครงการรุ่นที่หนึ่ง
เปิดเผยว่าได้นำความรู้หลายอย่าง

พร้อมกับระบุด้วยว่าสิ่งสำคัญที่สุดที่ได้จากหลักสูตรนี้

ได้ความรู้มากได้คอนเทนต์ในการประกอบธุรกิจ
ที่เขากำลังจะมีกำลังซื้ออย่างมากเนี่ย
ก็มีประโยชน์มากสนุกมาก

ทุกคนมีประวัติการทำงานมาดี
หลักสูตรรุ่นที่สองจะมีขึ้นระหว่างเดือนกุมภาพันธ์

ผู้เข้าร่วมอบรมจำนวน ห้าสิบ คน
จะได้ลงพื้นที่ศึกษาดูงานที่ประเทศกัมพูชา
และสำรวจท่าเรือน้ำลึกที่เมืองศรีหานุวิล
ซึ่งเป็นความหวังในการพัฒนาเศรษฐกิจของกัมพูชา
หลังรัฐบาลกัมพูชาตั้งเป้าว่าจะพัฒนาท่าเรือน้ำลึกแห่งนี้
ให้เป็นท่าเรือน้ำลึกระดับโลก
และพัฒนาให้เป็นประตูการค้าเชื่อมระหว่าง
อเมริกายุโรปและประเทศต่างในเอเชีย